สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
วันนี้จะเจอกับแม่นายการะเกดและแม่หญิงจันวา ดิฉันน่าจะเป็นแม่หญิงกะละมังมากกว่า
คือเปิดมาแม่หญิงการะเกดมาแล้วนะกับแบบที่หมื่นมาหลายหมื่นมากวันนี้ ครบ หลายหมื่นมากหมื่น ก็มา
เปิดมาด้วยภาพความประทับใจนะคุณผู้ชมวันนี้มีการแชร์กันทางโซเชียลเยอะมาก
เลยเป็นภาพความประทับใจเพราะว่านาทีนี้เนี่ยไม่มีใครฮอตไม่มีใครมาแรงแซงโค้งเกินไปกว่า
ทีมนักแสดงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของละครเรื่องบุภเพสันนิวาสเรื่องนี้นะคะ
วันนี้นะ คะทีมนักแสดงครบทุกคู่เลยรวมไปถึง ผู้จัด ด้วยนะคะก็ได้เดินทางเข้าไปพบท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาลุงตู่นี่แหละค่ะ ค่ะ มาหมด เลยค่ะ
และก็คณะรัฐมนตรีด้วยนะคะทีมนักแสดงเนี่ยเขาจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็มีการเซลฟงเซลฟี่กับท่านนายกตู่ด้วยนะคุณนะ
ชิ้นโตเป็นรถหรูให้
เพราะว่าพี่โป๊ปเนี่ยนะทำกำไรให้กับช่องแบบมหาศาลเลย

พี่หมื่นโป๊ปเจ้าขาจะควงอเจ้าคนไหน
ไปเล่นสงกรานหรือเจ้าคะคุณพี่
แล้วก็ล่าสุดที่บอกว่าซื้อพอร์ตให้นี่
ไม่จริงครับไม่จริงคือช่องเขาไม่ได้ให้ขนาดนั้นหรอกครับ
ก็มีของรางวัลเล็กน้อยเวลางานเลี้ยงช่องมากกว่าครับ

ดีใจครับอยากได้
มันจะเป็นกำลังใจให้นักแสดงมากเลยครับผม

สงการไป ไปทำบุญกับแม่ครับผม
ก็ยอมทิ้งเงินงานอีเวนต์เลย ครับผม
ก็ ผมก็คิดว่าการทำบุญมันสำคัญกว่า สำคัญกว่างานอีเวนต์ครับผม เออจริง จริงจริงอันนี้จริงจริง ไปเจ็ดวันครับผม อ่า ค่ะโอ้ตอบหล่อมากเลยนะ คะ ค่ะไปกี่วันคะ โอ้
โอ้โหอนุโมทนาบุญเจ้าค่ะ

สงกรานนี้ก็เลยหาเวลาไปเข้าวัดทำบุญกับคุณแม่น่ารักจริงเลย
บอกว่าคุณพี่เป็นคนมีเมตตาก็จะเป็นประมาณนี้แหละ

ข้าธาตุบริวารด้วยนะเจ้าค่ะ
ใช่แล้วต้องบอกว่าพี่โป๊ปเนี่ยนะ
เขาเป็นคนที่ชอบเข้าวัดแล้วก็ชอบทำบุญ
ใช้ธรรมะนี่แหละมาเป็นที่พึ่งทางจิต
พี่โป๊ปตอบคำถามเนี่ยจะใช้แบบหลักธรรมะเข้ามาช่วยตลอดเลย
เป็นคนที่ตอบคำถามได้อย่างมีสติ

นี่ก็เป็นสิ่งชื่นชมมาจากนักจิตวิทยาเขา